เกิดขึ้นเมื่อตอนปลายปี สองพัน
แม้ว่าจะผ่านมาประมาณ ห้า ปีกว่าแล้ว

แล้วก็ไปเฉียวชนรถตู้โดยสารบนทางยกระดับดอนเมืองโทเว
ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด เก้า คน

ทางด้านอธิบดีกรมคุมประพฤติก็ได้ออกมาบอกว่า
อดีตเยาวชนคนนี้ทำผิดเงื่อนไขการคุมประพฤติค่ะ
ดังนั้นจึงมีการนัดสารไต่สวนกรณีนี้
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ค่ะ
พันตำรวจเอกนรัฐเสวตนันอธิบดีกรมคุมประพฤติ
ได้กล่าวถึงความคืบหน้าในการคุมประพฤติคดีแพรวา

ชนกับรถตู้โดยสารสายธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตหมอชิด

หลังจากสารอุทธรณ์มีคำสั่งให้จำคุก สอง ปี
แต่แก้โทษให้เพิ่มเวลารอลงอาญา

พร้อมกับเพิ่มเวลาบำเพ็ญประโยชน์

และห้ามขับรถจนอายุ ยี่สิบห้า ปี
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ

จำเลยยังไม่เดินทางมารายงานตัวตามคำสั่งสาร
และยังไม่เคยทำงานบริการสังคม

และพบว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อย

ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าไปแล้ว เก้าสิบ ชั่วโมงค่ะ
ดังนั้นจึงเหลืออีก สามสิบ ชั่วโมง
ซึ่งไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของกรมคุมประพฤติ
โดยเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งต่อจำเลยแล้วนะคะ
แต่ว่าทางครอบครัวกลับทำหนังสือ
ร้องไปยังสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ว่าถูกเจ้าหน้าที่กรมคุมประพฤติข่มขู่
โดยพันเอกนรัฐก็ระบุว่าทางกรม
พันตำรวจเอกนรัฐระบุว่าทางกรมคุมประพฤตินะคะ
ก็ได้รายงานเรื่องนี้ต่อสารเพื่อรับทราบแล้ว
และศาลก็มีคำสั่งนัดไต่สวนเวลาบำเพ็ญประโยชน์
อีก สามสิบ ชั่วโมงของจำเลย ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้

อาจรวมถึงการทำงานบริการสังคมที่ผ่านมา
ว่าจะชอบด้วยระเบียบหรือไม่ค่ะ
เรื่องนี้ในโลกออนไลน์เองก็มีการแชร์ข่าวครั้งนี้

เพราะว่าถือว่าเป็นคดีใหญ่ที่หลายคนให้ความสนใจ
แล้วก็เกิดความสูญเสียค่อนข้างมากนะคะ